เขาบอกว่าติดเชื้อโรคเมิร์สแล้วก็บินเข้าไทยเรา
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐด้วยนะเป็นพาดหัวเล็กนะครับ
บอกว่าโอมานติดเชื้อเมิร์สบินเข้าไทย
ศึกษาธิการจะแถลงเองเฝ้าระวังอยู่ สามสิบเจ็ด คน

เตรียมประชุมร่วมกระทรวงสาธารณสุขรับมือการแพร่ระบาดโรคเมอร์สอีกครั้งหนึ่ง
หลังพบผู้ติดเชื้อรายที่สองในไทย
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับก็เตือนประชาชนอย่าตื่นตระหนก
ย้ำไทยมีระบบคัดกรองที่มีมาตรฐานครับ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผย
ว่านายกรับทราบข้อมูลแล้วที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
แล้วก็ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารยังมีวิจารณญาณไม่ตื่นตระหนก
แล้วก็เชื่อมั่นในระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยครับ
พร้อมยืนยันนะครับว่ากระทรวงมีการระบบคัดกรองที่ดี

โดยมีระบบบำบัดรักษาและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรค
ที่มีมาตรฐานได้รับการยอมรับจากนานาชาติ
แล้วก็มีประสบการณ์รักษาผู้ป่วยโรคนี้หายมาแล้ว
นอกจากนี้นายกยังรู้สึกห่วงใยประชาชน
ขอให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะครับ
ขณะที่ด่านควบคุมโรคภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ยังคงไม่มีการยกระดับการตรวจ
โดยคาดว่าจะมีการประชุมผู้เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณา

คัดกรองภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
หรือไม่ภายในวันนี้ครับคุณผู้ชม